เข้าสู่ช่วงเลือกตั้งกันค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงโค้งสุดท้ายนี่ก็ต้องบอกว่าเรื่องร้อนรายวันเลยนะคะ
วันนี้คงหนีไม่พ้นประเด็นหุ้นไอทีวีของหัวหน้าพักเก้าไกลนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะนายพิธาเองก็ยังคงเดินหน้าหาเสียง
แล้วก็บอกว่าไม่กังวลเรื่องนี้นะคะหลังจากที่มีการถูกร้องให้กรกตตรวจสอบนะคะ
ซึ่งก็เชื่อว่าเป็นเจตนาเพื่อที่จะสกัดขาทางการเมืองนะคะ
ไปยื่นหนังสือถึงกกตให้ตรวจสอบกรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์
โดยบอกว่าตนเองพบข้อเท็จจริงตามข้อมูลเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน ปี หกหก
จึงมีการขอรายชื่อผู้ถือหุ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกรมธุรกิจการค้า
เห็นชัดเจนว่านายพิธาถือหุ้นบริษัทด้านสื่อ
ซึ่งผู้สมัครบัญชีรายชื่อต้องไม่เป็นผู้ถือหุ้นในสื่อใด
และยืนยันว่าการมาร้องกรกตนั้นเป็นเรื่องคุณสมบัติเฉพาะตัวบุคคล
ไม่เกี่ยวกับเรื่องยุบพักการเมืองค่ะ
ขณะที่นายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกลค่ะ
วันนี้ก็ไปช่วยผู้สมัครในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครหาเสียง
แล้วก็ได้ตอบคำถามเรื่องที่นายเรืองไกรไปยื่นกรกตตรวจสอบคุณสมบัตินะคะ
โดยบอกว่าเคยปรึกษายื่นเรื่องนี้กับปปชไปนานแล้ว
ไม่มีอะไรน่ากังวลตอนนี้ตนเองเป็นเพียงผู้จัดการมรดกเท่านั้น
และยืนยันว่าทีมกฎหมายของพักก้าวไกลศึกษาระเบียบมาก่อนแล้ว
หากกรกตยื่นเรื่องมาก็พร้อมที่จะไปชี้แจงค่ะ
และยังมองว่าการออกมาเคลื่อนไหวของนายเรืองไกลนั้นเป็นการสกัดขาทางการเมือง
เพราะพรรคก้าวไกลกำลังได้รับคะแนนนิยมเป็นอย่างมากค่ะ รอคำร้องของกกตมาแล้วชี้แจงแต่ว่าทั้งหลักฐานแล้วก็เรื่องที่ผมเตรียมไว้รัดกุมทั้งหมดขอให้ ขอให้มั่นใจนะครับแล้วก็เข้าสู่การเลือกตั้งกันอย่างมีความหวังครับ โค้งสุดท้ายตอนที่กระแสกำลังดีนะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยไม่ไม่ประมาทแน่นอน
ขณะที่เฟซบุ๊คของนายอนุพงศ์ชัยฤทธิ์ค่ะ

เป็นสาระสำคัญของบริษัทไอทีวีจากรายงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
โดยระบุว่า ไอทีวีหยุดประกอบกิจการสถานีโทรทัศน์ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ นาฬิกาวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพัน
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยถอดหุ้นไอทีวีจากการซื้อขายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพัน
ปัจจุบันบริษัทอยู่ระหว่างการฟ้องร้องกับสำนักประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
จากกรณีที่อนุญาโตตุลาการวินิจฉัยชี้ขาดว่าการบอกเลิกสัญญาของสำนักปลัดไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของ ไอ ที วี มีรายได้จากการลงทุนและดอกเบี้ยรับ ยี่สิบล้านห้าแสนบาทนะคะ
และผลตอบแทนจากตราสารหนี้และตราสารทุนกำไรสุทธิ แปดล้านห้าแสน บาท
ไอทีวีมีบริษัทย่อยหนึ่งบริษัท คือบริษัทอาร์ตแวร์มีเดียให้เช่าอุปกรณ์ผลิตรายการวิทยุโทรทัศน์
ผลิตรายการโทรทัศน์ซื้อขายลิขสิทธิ์ภาพยนตร์และสถานะปัจจุบันก็คือหยุดประกอบกิจการค่ะ
นี่ก็เป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่งค่ะ
วันนี้ประชันวิสัยทัศน์ครั้งสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับ ในศึกชิงดำสสกทม ดีเบตเวทีกรุงเทพมหานครนะครับ
ณ พาร์คพารากอนดำเนินรายการโดยภาคภูมิพันธ์สถิตย์และอรัชพรชลาดลครับ
สดตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และทางไทยรัฐออนไลน์ทุกช่องทางนะครับ
คุณผู้ชมครับพิมพ์คำว่าเลือกตั้งใน ไลน์ Official ของไทยรัฐนะครับ
ท่านจะได้อัปเดตทุกข่าวสารครับ